หัวหน้าพรามหลวงออกมาเปิดเผยความสำคัญในการจัดสร้างพระเมรุมาตร
และการจัดทำเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศนะครับ

งานพระราชวิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ซึ่งเป็นพระราชพิธีที่มีความสำคัญ
และสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ครับ
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบอพิษ
เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพัน
รัฐบาลให้ดำเนินการเกี่ยวกับการพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
โดยประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาและพิธีทางพราม
โบราณราชประเพณีเพื่อถวายพระเกียรติอย่างสูงสุด
โดยเฉพาะพิธีพรามได้ปฏิบัติสืบมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกศิลป์
และการจัดทำเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศ
ได้ประกอบพิธีบวงสวงตามมหัฒโนเริก
ให้การดำเนินงานทุกขั้นตอนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
และสมพระเกียรติตามโบราณราชประเพณีทุกประการ ในช่างที่จะมาประกอบ เรื่องราวเกี่ยวกับการก่อสร้างก็ดี การ
ซ่อมก็ดี ก็จะต้องเข้าสู่พิธีการระลึกถึงครูอาจารย์ซะก่อน นอบน้อมรำลึกถึงในพิธีการเรียกว่าบวงสรวง ขออนุญาตดำเนินการเรื่องนั้นเรื่องนั้นไป เช่น ก่อสร้างพระเมรุมาตร ยกเสา หรือปักหมุดก็ดี ต่อมาก็ซ่อมราชรถ และตอนหลังนี้ก็คือสร้างราชรถ

สร้างพระเมรุมาตรการบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถพระยานมาศและการจัดทำเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศตามคติความเชื่อพราหมณ์แล้วในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้จะเชิญพระโกศทรงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรออกจากพระ
บรมมหาราชวัง โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ ขึ้นประดิษฐานเหนือพระจิตกาธานบนพระเมรุมาตรนั้น พราหมณ์หลวงจะปล่อยผมเพื่อแสดงความอาลัยในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ซึ่งในทางพิธีทางพราหมณ์จะปฏิบัติเช่นนี้เฉพาะในการออกพระเมรุมาตรเท่านั้นครับ